มาดูอาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
บอกว่าฉีดวัคซีนมาแล้วเกือบสองสัปดาห์แล้ว
แต่ว่าแขนขามันยังชาอยู่เลย
แต่ทีนี้เธอบอกว่าไม่โทษวัคซีนนะ
เพราะรู้ดีเข้าใจดีว่าร่างกายของแต่ละคน
มีความแตกต่างกันบางคนก็อาจจะแพ้วัคซีนได้นะครับ

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือนางสาวสุนาบรีคำบุตรดี

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง

บอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าไป

มีอาการแขนขาชาไปครึ่งซีก
ทีนี้เราเดินทางไปพูดคุยกับเธอ
ที่บ้านพักของเธอในพื้นที่อำเภอจตุรพักษ์พิมาร

จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยเจ็ดโรคนะครับ
ก็เลยลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

แล้วก็ได้รับการนัดหมายเข้าฉีดวัคซีนเข็มแรก

เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้ว เจ็ดถึงแปด วัน

คือตอนที่รอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีหลังฉีด

มา เจ็ดแปด วันหลังเริ่มมีอาการปวดหัว
บอกปวดหัวหนักมากเหมือนแบบหัวจะระเบิดเลยนะ
คลื่นไส้อาเจียนแขนขาขวามีอาการชาแล้วก็อ่อนแรง
ตอนกลางคืนนอนไม่ได้เลยนอนไม่หลับนะครับ
เพราะว่าปวดปวดบริเวณแขนขาขวา
นอนตะแคงนอนไม่ได้เลยนะครับ
ในอาการชาเราก็ยังสามารถลุกขึ้นเดินได้อยู่
ยังสามารถทำกับข้าวกินได้อยู่

แล้วเราเรายกแขนขึ้นกำลังแขนเราจะไม่เท่าข้างที่เราไม่ได้ฉีด
แต่ก็ยังสามารถมีแรงหยิบจับสิ่งของได้อยู่นะคะ แต่แรงก็จะไม่ไม่ไม่เยอะเท่าเท่าก่อนที่เราจะฉีด คือแรงในการใช้ชีวิตประจำวันยังพอมีอยู่บ้างฮะแต่ว่าอาชีพของเธอคุณอาชีพเสริมสวย ช่างเสริมสวยโอ้ โหพอจะยกกรรไกรจะยกไดร์เป่าผมให้กับลูกค้า อืม ค่ะ
ทำไม่ได้เลย คุณแล้วเวลาไดผมนะมันต้องใช้แรงแขนต้องใช้กำลังแขนเยอะนะ เธอทำไม่ได้เลยเธอบอกว่ามันกระทบต่อเรื่องของอาชีพและรายได้ของเธอเหมือนกันนะฮะเธอบอกว่าสังเกตอาการตัวเองอยู่สิบวันก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
หมอบอกว่าอาการที่เป็นอยู่ก็น่าจะมาจากการแพ้วัคซีนยี่ห้อนี้
เดี๋ยวอาการจะค่อยหายไปไม่ต้องกังวล
แต่แต่อย่าเพิ่งฉีดวัคซีนเข็มที่สองเด็ดขาดเลย
หรือต้องรอยี่ห้ออื่นด้วยนะฮะ
ตอนนี้เธอก็อาการดีขึ้นเรื่อยนะครับ
แต่มันยังไม่เป็นปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ไงคุณ
ก็จะคอยเทียวไปเทียวมาไปหาหมออยู่นะครับ
และอย่างที่บอกไปเธอบอกว่าเธอเข้าใจนะครับ
ไม่โทษวัคซีนเลยเพราะเข้าใจว่าร่างกายแต่ละคน
มันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะแพ้บางคนไม่แพ้
บางคนใช้ชีวิตตามปกติได้บางคนมีอาการเธอก็เข้าใจอยู่
แต่ทีนี้มันกระทบต่อเรื่องของอาชีพและรายได้ของเธอนะฮะ
บอกว่ารายได้ลดลงเลยจนไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวนี้
บอกว่าบางทีมันอึดอัดอยากจะหายเร็ว
ก็เป็นเรื่องของผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์ท่านหนึ่งแล้ว